แล้วก็คนร้ายเอาขี่รถจักรยานยนต์มา

แล้วก็เลือกรถจักรยานยนต์คันใหม่ขโมยไปแทน

หวังที่จะมาขโมยคันใหม่ที่ใหญ่กว่าและราคาสูงกว่า
และก่อนหน้านั้นไอ้คันเก่าก็ไปขโมยมาจากอีกหนึ่งพื้นที่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีอีกแล้วนะครับ
นางสายรุ้งแก่นจันทร์เจ้าของหอพัก
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมกับนายอนุรักษ์คำใบศรีเจ้าของรถ
ให้ผู้สื่อข่าวดูจุดเกิดเหตุ
จุดที่รถของพวกเขาหายไปนะครับ
โดยคุณอนุรักษ์เล่าให้ฟังบอกว่าได้จอดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่า
สีแดงดำหมายเลขทะเบียนหนึ่งกกยหญิงสี่ศูนย์หกสี่พระนครสิทธิยา

ซึ่งเพิ่งจะซื้อต่อมาจากเพื่อนเป็นเวลาแค่ สอง เดือนเท่านั้นเองคุณ ยังไม่ได้โอนและยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลย แต่จ่ายเงินให้เพื่อนไปแล้ว หมื่นสองพัน บาท เมื่อรถหายไปตัวเองมีความเดือดร้อนมากนะครับ ต้องใช้รถเนี่ยขี่ไปทำงานทุกวันตอนนี้ไม่มีสิฮะ ส่วน
บริเวณที่รถหายไปนั้นยังพบรองเท้าสีดำถอดทิ้งไว้หนึ่งคู่
พร้อมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีแดง
ไม่ติดป้ายทะเบียนแต่ว่าสภาพเนี่ยโอ้โหเก่าเหลือเกิน
ส่วนรถผมเนี่ยเพิ่งซื้อมาสองเดือนนะ
คุณเอารถเก่ามาแลกรถใหม่แต่มาแลกกันด้วยวิธีนี้เหรอ?

เจ้าของรถก็บอกว่าโอ้โหเห็นแล้วก็เสียใจนะฮะ
แล้วก็จากการสังเกตดูรถจักรยานยนต์คันเก่าที่เขาเอามาทิ้งไว้เนี่ย
บริเวณคอรถก็ต่อสายไฟตรงไม่มีกุญแจ
แล้วก็จอดทิ้งไว้บริเวณที่จอดรถของตัวเอง
ต่อสายตรงไม่มีกุญแจแสดงว่าไปขโมยมาจากที่อื่นหรือเปล่า
ก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็นำเรื่องนี้ไปแจ้งความนะครับ
ด้านของนางสายรุ้งเจ้าของหอพักเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อช่วงเวลาประมาณตีห้าได้ตื่นมาหุงข้าว
เพราะว่ามีรถจักรยานยนต์เก่าซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน
รถใครเนาะมาจอดทิ้งไว้ที่หอพักนี้
ก็ถามสิถามว่ารถใครรถใครไม่เคยเห็นรถนี้มาก่อน

ใช่ค่ะหอพักไม่ใหญ่มากนี่จะจำรถกันได้หมดแหละ
ใช่แล้วรองเท้าใครเนี่ยรองเท้าดำเนี่ยรองเท้าเก่าของใครนะ
ก็ถามไปถามมาอ้าวก็ไปเจอว่า
มีเจ้าของรถจักรยานยนต์คันใหม่คันหนึ่งอ้าวรถหายไปนะครับ
ก็เลยสืบสาวราวเรื่องก็น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละครับ
เอารถเก่ามาแลกรถใหม่แบบขโมยไปนะครับ